ปิดท้ายนะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการเมืองค่ะ
วันนี้มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
รวมไปถึงประธานและรองประธานวุฒิสภานะคะ
แล้วก็กำหนดวันในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
วันพุธหน้า ห้า มิถุนายนค่ะ
วันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
ได้มีการจัดพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งในชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
นายสุชาติตันเจริญนายสุภชัยโพสุ
เป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่งและสอง
ที่ห้องประชุมริมแม่น้ำเจ้าพระยาอาคารรัฐสภาย่านเกียรติกาย เช่นเดียวกับที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานวุฒิสภาพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนายสุภชัยสมเจริญเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและคนที่สองค่ะ ทันทีที่เสร็จพิธีนะคะในชวนในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการก็ได้พูดถึงวันประ
ชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็บอกว่าพรุ่งนี้สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาจะส่งหนังสือแจ้งสมาชิกนัดประชุม ห้า มิถุนายน สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งตามระเบียบ

ก็จะพาสอสอในกลุ่มประมาณสามสิบคนย้ายกลับไปอยู่พักเพื่อไทย
แล้วก็มีการพูดถึงจากภักดิ์เพื่อไทยกลับมานะฮะ

วันนี้นายสมศักดิ์ได้แถลงชี้แจงนะครับปฏิเสธว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับ
ที่ตัวเองจะนำสอสอสามสิบคนในกลุ่มสามมิตรของพักพลังประชารัฐ

โดยระบุว่าข่าวนี้ส่งผลให้ทั้งพักและตัวเองเสียหาย
ทำให้เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นคนเกเรตีรวน
ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ไม่พอใจ

โดยยืนยันว่าตั้งแต่ทำงานการเมืองมาตัวเองเป็นคนที่มีปัญหาน้อยที่สุด
ไม่คิดจะหนีหายไปจากพักไหน

ไม่ได้ยินที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

พูดว่า
เมื่อไปแล้วขอให้ไปรับกรวดน้ำคว่ำขันไปเลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้ยิน
แต่ถ้าพูดจริงมันก็จะเหมือนกับสุภาษิตที่ว่ามะนาวหวานองุ่นเปรี้ยว
เป็นยังไงเดี๋ยวฟังแล้วกันนะครับ กลับมาเพื่อไทยเหรอคะก็ ยังไงก็บอกแล้วว่าไปแล้วขอให้ไปรับ
ไม่มีผลประโยชน์อะไร มันต้องเอาคนที่มีความจริงใจ ต่อประชาชน ไม่ใช่เอาแต่คนที่อ้างประชาชนไปหาประโยชน์ไง
เราก็คิดว่าเอาละก็เราไปแล้วเราก็ได้

ก็คงเข้าใจกันดีไปแล้วล่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องกลับมา
และวันนี้องุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานอย่างที่ผมว่า
แล้วสิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐ ได้พูด

ผมคิดว่าท่านเป็นถึงคุณหญิง
จะมาพูดคำอะไรที่ดูแล้ว ไม่น่าที่จะเป็นคำพูดของท่าน
แต่ผมก็ได้ยินคนในพักของท่าน
เขาพูดถึงท่านเหมือนที่ท่านพูดถึงผมเหมือนกัน
นโยบายนี้ได้ไหมคะ ถ้าตำแหน่งรัฐมน
ไม่ทราบ ผมไม่ได้เป็นลิงหรอกมันจะช่วยจะเป็นไง เป็นมาตั้งหลายครั้งแล้ว เมื่อกี้คุณบอกว่าจะพยายามต่อสู้ให้ถึงที่สุด ไม่ทราบว่าเพื่อที่จะดูแลเกษตรกรไม่ทราบว่าสู้กับใครและสู้อย่างไร เอ้าเราก็
กรรมการ การบริหาร ก็ ไปชกต่อยกันได้ยังไง ต่อสู้ก็พูดถึงเหตุผล ถึงความจำเป็นให้กับกรรมการบริหารพรรค
ก็ที่สุดแล้วถ้าท่านทำให้เราไม่ได้ก็มันก็จบ
ทีนี้มาดูเรื่องราวของคำว่าอีช่อค่ะยังไม่จบนะคะ
เพราะว่าวันนี้นางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่เป็นเจ้าของคำพูดนี้นะคะเข้าพบพันตำรวจเอกสิริวัตรดีพอโฆษกปอท.
ร้องทุกข์กล่าวโทษค่ะให้เอาผิดกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียเป็นพันคนเลยนะคะ
ที่ไปจมตีกล่าวหาบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองและครอบครัว
เช่นปารีนาค้าอาวุธอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กไปทั่ว
แล้วก็มีคนโทรศัพท์ไปกลั่นแกล้งด้วยเธอก็ยังย้ำนะคะ
จนถึงวันนี้เธอก็ย้ำว่าคำว่าอีช่อเป็นคำที่ใช้กันในบ้านของตัวเอง
ไม่ได้เจาะจงด่าใครหรือพักการเมืองไหนค่ะ
แต่ตามหนังสือ ตามข้อมูลข่าวของคมชัดลึกเนี่ย ค่อนข้างชี้นำไปทางทีมไซเบอร์ของคุณธนาธรค่ะ ที่ปั่นกระแสโซเชียลนะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องมันมีอยู่นิดเดียว
เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีอีช่อหลายคนในสภา
ก็เรื่องนี้ก็ความจริงเขาก็เป็นวิวาทะกันอยู่สองคนน่ะเนาะ
แต่วันนี้ก็มีผู้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ
ก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะฮะ
หัวหน้าพักนะฮะสสหนึ่งเดียวนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ
ไม่ใช่ในฐานะผู้แทนรัศดรไม่เช่นนั้นอาจจะโดนสอบเรื่องจริยธรรม
โดยนายมงคลกิจบอกว่าสมัยเป็นเด็กชอบยืนดูผู้หญิงสวยตบกัน
จะไม่ห้ามเพราะรู้สึกสนุกดี
พร้อมกับระบุว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับผมว่าคุณปารีนา
ถ้าให้เปรียบเทียบกันผมว่าคุณปารีนาสวยกว่าเยอะ
ขนาดอายุสี่สิบกว่ามีลูกหนึ่งยังดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้
ขณะที่คุณพันนิกาอายุน้อยกว่ายังสู้ไม่ได้เลยอาจจะสดกว่า
แต่เอาจริงผมอยากเห็นเขาตบกันในสภาและจะไม่ห้าม
เพราะถ้าเราไปห้ามทั้งสองฝ่ายอารมณ์จะยังไม่สุด
ให้เขาตบกันให้เรียบร้อยถ้าเหนื่อยเขาก็หยุดเองสุดท้ายเขาอาจจะมารักกันก็ได้

เราก็ไม่แสดงความคิดเห็นต่อค่ะ ใช่ครับ